เชิญท่านพิธาลิ้มเจริญรัตน์ หกสิบนาทีนะครับเชิญครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ
กับผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล
วันนี้ผมขอลุกขึ้นอภิปรายไม่ไว้วางใจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีเนื่องด้วยความไร้ภูมิปัญญา
ไร้ความสามารถ ไร้วิสัยทัศน์ ไร้ภาวะผู้นำ
บริหารสถานการณ์โควิดผิดพลาดล้มเหลว
จนถึงความโปร่งใส ในการจัดซื้อจัดจ้างอุปกรณ์ที่สำคัญ
ในการสยบวิกฤตโควิด จนไม่สามารถ ไว้วางใจ
ให้บริหาร ราชการแผ่นดินต่อไป

ท่านยังจำได้ไว้ไหมครับ
หกเดือนที่แล้วเดือนกุมภาพันธ์
ผมได้อภิปรายไม่ไว้วางใจ
และได้ตั้งคำถามกับสภาแห่งนี้
ว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเลือก
ระหว่างประยุทธ์หรือประเทศ

ผมเกรงว่าเราจะไม่มีประเทศหลงเหลือ

ที่พวกเราจะต้องถอดออก
แน่นอนครับว่าสภาตอนนั้นเลือกพลเอกประยุทธ์
นั่นหมายความว่าสภาแห่งนี้
รับได้กับความไม่ชอบธรรม
รับได้กับความทุจริตเชิงนโยบาย
รับได้กับการเอื้อเพื่อพ้อง
รับได้กับการแทรกแซงการทำงานของตำรวจ
รับได้กับตัวช้าง
ณ
วันนั้นครับผู้ติดเชื้อ สองหมื่นห้าพัน คน
เสียชีวิต แปดสิบสอง คน

เดือนที่แล้วเดือนกรกฎาคม
ผมอภิปรายว่าทุกๆ เก้าสิบ นาที
ในประเทศไทยมีคนฆ่าตัวตาย
เป็นสถิติที่แย่ที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี
และผมได้เตือนรัฐบาลว่ามันทารุณเกินไปครับ
กับประเทศที่มีความพร้อมขนาดนี้

ระวังว่าน้ำตาเวลามันออกมาจากตามันเป็นน้ำ
ตกลงถึงพื้นเมื่อไหร่เป็นไฟเมื่อนั้น
ณ วันนั้นผู้ติดเชื้อ สองแสนสามหมื่น คน เสียชีวิต สองพันแปดสิบ คน
มาถึงวันนี้เดือนกันยายนผู้ติดเชื้อ หนึ่งจุดสอง ล้านคน
ผู้เสียชีวิต หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสาม คน
ติดเชื้อเพิ่มขึ้น สี่พันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
เสียชีวิตเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสี่พันเปอร์เซ็นต์
นี่คือ ราคาที่สภาแห่งนี้ต้องจ่าย
นี่คือราคาที่ประเทศนี้ต้องจ่าย
ในช่วงการอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งที่แล้วกับอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้
ห่างกันเพียงแค่หกเดือน
แล้วก็เป็นบทเรียนราคาแพงสำหรับทุกคนในประเทศนี้

การที่เราตัดสินใจเลือกประโยชน์เฉพาะหน้ามาก่อนประเทศ
มีครอบครัวกว่า หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสาม ครอบครัว
ที่จะต้องเสียคนในครอบครัวไปอย่างไม่มีวันกลับ

คำว่ารอก่อน เป็นคำสุภาพที่หยาบที่สุด

ก้องหูอยู่ตลอดเวลาครับเวลาที่ญาติเราป่วย
เรา จองวัคซีนไว้ในหมอพร้อมโดนเทสี่ครั้ง
มันเป็นสิ่งที่กัดกินหัวใจเรามากที่สุดครับ
เวลาที่แม่ของเราหรือยายของเราละเมอบอกว่าจมน้ำอยู่
ช่วยด้วย หายใจไม่ออก
ช่วยด้วยตอนนี้มีคนมาจุดประทัดอยู่ในคอมันเหมือนมันกำลังจะระเบิด
ช่วยด้วยตอนนี้เหมือนมีคนมาจุดไฟอยู่ที่หัว แต่ไม่มีใครเห็น
แต่คำว่ารอก่อนที่โหดร้ายที่สุด และอยู่ในหัวใจคนไทยที่เขาไม่รู้
คือคำว่ารอก่อนเนี่ย คือรอไปตลอดกาล
บ้านผมอยู่ข้างๆโรงพยาบาลครับท่านประธาน
ตั้งแต่ มีการระบาดที่ทองหล่อ จนถึงทุกวันนี้ผมสามารถที่จะกลับบ้าน
แล้วมองออกไปข้างนอกเห็นโรงพยาบาลตลอด
ตอนที่โควิดระบาดหนักๆสสคนอื่นออกไปไหนไม่ได้
ผมสามารถที่จะเดินไปดูข้างหน้าที่ส่วนของ อี อาร์ ได้ตลอดเวลา

สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเหตุการณ์ที่ผม
ไปดูตามโรงพยาบาลที่อยู่ข้างบ้านผม

การตาย หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสาม ชีวิตไม่เท่ากัน

ปัสสาวะอุจจาระตัวเอง
ตายตอนดูคนที่เรารัก

ตายตั้งแต่ยังไม่รู้ว่าชีวิตคืออะไร
อายุน้อยที่สุดคือสี่เดือนครับที่เสียชีวิต

แต่ที่น่าเศร้ามากที่สุด

ศัพท์

มันทำให้คนที่เหลืออยู่ที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย

คุณพ่อผมเสีย สิบเก้า กันยา สองห้าสี่เก้า วันรัฐประหาร

มีหลายเรื่องที่ยังไม่ได้บอกกัน
เมื่อวานพูดว่าหัวหน้าชื่อ
อยู่ในรายชื่อความมั่นคง

ชื่อคุณอยู่ในความมั่นคงตั้งแต่ตอนรัฐประหารคอมชแล้ว
เพราะฉะนั้นคนที่สูญเสีย และไม่มีโอกาสที่ได้ลากัน

มีหลายสิ่งที่ไม่ได้พูดคุยกัน
มีหลายสิ่งที่ยังไม่ได้ลากัน
คำอภิปรายนี้ต้องให้คุณพ่อ คง เฝ้าดูอยู่
เสียชีวิตผ่านซูมล่ำลากันผ่านซูม

ท่านต้องเพิ่งเสียไปเมื่อเสียคนในครอบครัว
เสียคุณพ่อคุณแม่ไปไม่เกิน สองสาม เดือน

มันจะกลายมาเป็นพลังให้ท่านมาพูดในสภาเหมือนอย่างผมวันนี้

ความรู้สึกคือ ทำไมเราทำอะไรไม่ได้เลย

นี่คือคำถามที่ค้างกายพี่น้องประชาชน
ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมา ถึงแม้ว่าจะได้คำอธิบาย
เบื้องหน้าจากรัฐบาล
รวมถึงท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อตอนสิบโมงเช้า

นายกรัฐมนตรี รัฐบาล

นายกไม่เคยต้องไปขอวัคซีนใคร
วัคซีนมันเป็นของหายาก

วัคซีนเป็นของตลาดผู้ผลิต

อันนี้คือคำอธิบายหรือว่าชุดคำอธิบาย
ที่อยู่ในสื่อมวลชนหรือที่รัฐบาลนายกรัฐมนตรีได้ชี้แจง
ในช่วงการอภิปราย สองวันที่ผ่านมา
แต่ผมก็ยังเชื่อว่ายังมีคำถามที่ค้างคาใจคนที่ฟังอยู่ครับ
มี คุณหมอคนหนึ่งที่โรงพยาบาลที่ผมเล่าให้ท่านประธานฟัง
เขาดูจากมติคอรมอครับหนังสือพิมพ์มันเขียนอยู่
พยาบาลด่านหน้าถามบอกจริงๆเหรอครับ
ทำไมลาวได้ตั้งแต่มีนาคมอะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันยังมีปริศนาอยู่เยอะ ว่าความจริงมันคืออะไร
ถึงแม้ว่าจะมีสสพรรคผมอย่างสสวายโยและสสวิโรจน์
ได้อธิบายพยายามมีชุดอธิบาย รวบรวมความจริง เอาสัญญามาเปิด
มีสสพรรคร่วมฝ่ายค้านของผมพูดไปหลายคน
แต่มันเป็นการพูดแบบ ประเทศไทยพูดกับโลก
จะไขปริศนาให้คนที่เพิ่งสูญเสียไป หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสาม คนได้

และต้องเอามาว่าโลก
พูดกับประเทศไทยว่าอะไร

ไทยพูดกับโลกว่าอะไรโลกพูดกับไทยว่าอะไรมารวมกัน
เราจะได้ไขปริศนาแล้วก็ตอบคำถามให้กับคนที่สูญเสีย
ครอบครัวเป็นล้านล้านครอบครัวหนึ่งล้านสองแสนครอบครัว

ที่เขาอธิบายไม่ได้เหมือนอย่างที่ผมอธิบายไม่ได้ว่าทำไม
ผมไม่สามารถดูแลพ่อผมได้
ทำไมเขาถึงไม่มีวิธีที่จะหาวัคซีนแบบนี้เหรอ?
คุณหมอภูมิพลคุณหมอโรงพยาบาลภูมิพล
ที่สูญเสียพี่ของเขาไปแล้วเขาบอกว่าถ้าเกิดเขามีวัคซีนไฟเซอร์อยู่เขาน่าจะรอดนะ
บุคลากร ที่ผมไปนั่งคุยตอนที่เขานั่งสูบบุหรี่อยู่ครับ
มวลแรกในรอบ เจ็ดแปด เจ็ดแปด ชั่วโมงที่เขาบอก
ผมนี่ซีโนแวคสองเข็มแล้วผมต้องเจออย่างนี้ทุกวัน

สับปะเลอที่วัดถามบอก

ตอนนี้เนี่ยนะเอาศพเข้าไปในเตาไม่ต้องจุดไฟ

เผาจนเตาพังจนเจ้าอาวาสต้องซื้อเตาใหม่มาแล้วด้วยซ้ำ
วันนี้ผมมีคำตอบให้พวกท่านครับ
สิ่งที่สำคัญในการที่จะหาคำตอบว่าโลกพูดกับประเทศไทยว่าอะไร
ก็คือเรื่องของการทูตวัคซีน
ผมอภิปรายมาถึงตรงนี้ท่านประธานอาจจะกังวลใจ
ว่าเราเอาเรื่องของต่างชาติมาพูดหรือเปล่า
มีเรื่องของมารยาทการทูตมาเกี่ยวข้องไหม

ผมเรียนจบการเมืองการปกครองมาโดยตรง
ผมรู้ดี ว่าสมดุล ระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
เรื่องของมิตรภาพระหว่างประเทศ
กับการทำหน้าที่ในฐานะสอสอ
ในการปกป้องผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคืออะไร
อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ

ถ้ามันไม่จำเป็นผมไม่พูดครับ
ถ้ามันจำเป็นเพื่อที่จะใช้ปกป้องพี่น้องประชาชน
ผมจำเป็นต้องใช้ผมจะถมดำไว้ครับ

ผมทำงานบริษัทเอกชน ที่ปรึกษาชื่อ
เป็นบริษัทที่ให้คำแนะนำกับบริษัทยาทั่วโลก
ไม่ว่าจะเป็นบริษัทวัคซีนยี่ห้อไหน
ที่ประเทศไทยอยากจะเลือกใช้
คนที่เคยทำงานกับผมตลอด ยี่สิบ ปี
ตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วก็ทำงานอยู่ในบริษัทเหล่านั้น
เพราะฉะนั้นเอกสารที่ผมจะใช้
มีการเช็คกับต่างประเทศ

ที่เรียนจบการเมืองการปกครองมาโดยตรง
ตอนนี้ทุกคนที่เป็นเพื่อนอยู่ในกระทรวงต่างประเทศ

เป็นรัฐมนตรีอยู่ที่ประเทศนั้น
เป็นนักข่าวอยู่ที่ประเทศนั้น
ได้ติดต่อไปหาพวกเขาเอาเอกสารมาใช้
มีอยู่เป็นกองกองอยู่ตรงนี้ทั้งหมด
แต่ผมยังยืนยันกับท่านประธาน
ว่าการที่เอาเอกสาร
ไม่ว่าจะเป็นโทรเลขจากสถานทูต

จะทำด้วยความระมัดระวัง
ไม่ให้กระทบไปถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ

เอกสารที่ผมใช้อ้างอิงคืออะไรบ้าง
ก่อนที่จะไปใช้ชาร์จ
เพื่อที่จะให้เพื่อนสมาชิกให้ท่านประธาน

เบื้องหลังในการเจรจาวัคซีนคืออะไร

เอกสารที่จะใช้อันนี้คือโทรเลขนะครับ
ระหว่าง รัฐบาลไทย กับสถานทูต
ในประเทศที่มีการผลิตวัคซีน

ที่เป็นเอกสารที่ผมจะพอที่จะพิสูจน์ให้ท่านประธาน
ให้ว่าเอกสารพวกนี้คือเอกสารภายใน
ที่ใช้ในการติดต่อกับวัคซีนก็คือ
วิธีในการที่อ่านโทรเลขครับ

โทรเลขสถานเอกอัครราชทูต

ลงวันที่ สิบเจ็ด กันยายน หกสาม
นี่คือเอกสารที่ใช้ในการติดต่อกับต่างประเทศ

เอกสารตรงนี้ผมวางลงครับ

ตั้งแต่เดือนกันยายนจนถึงเดือนธันวาคม

ผมเลือกเอามาแต่อันที่ผมได้พิจารณาแล้ว
ว่าเหมาะสมกับการในการที่จะใช้อภิปราย
ไม่ไว้วางใจในครั้งนี้
ขอให้ประธานสบายใจได้ครับ

ถ้า ท่านเคยได้ตาม

ไม่ไว้วางใจในช่วงสองสามวันที่ผ่านมา
มี ข้อมูล ที่น่าสนใจอยู่สามช่วงด้วยกันครับ

ตอนที่มีผู้ชีวิตมีผู้เสียชีวิตอยู่หกสิบคน
เดือนเมษายนมีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคน
ช่วงที่สามคือช่วงมิถุนายน
มีผู้เสียชีวิต เก้าร้อยแปดสิบแปด คน

ขอเริ่มต้นที่ช่วงเดือนพฤศจิกายนครับ

ไม่เคยต้องไปขอวัคซีนจากใคร
วัคซีนที่ต้องการเป็นของที่หายาก
ทุกคนทุกประเทศแย่งกันซื้อ

พอผมอ่าน เอกสารเหล่านี้

ว่าขอกล่าวหาด้วย

วัคซีนคุณภาพทิ้งลงกลางอ่าวไทย

รัฐบาลเทไมตรีจิต
ของวัคซีนคุณภาพทิ้งกลางอ่าวไทย

ว่าไม่ได้รับการตอบกลับจากกรมควบคุมโรค

ติดต่อไปตั้งแต่เดือนกรกฎาคม

รัฐบาลที่ทำเต็มที่เป็นแบบนี้ครับ

แต่รัฐบาลไทยยัง
อย่างน้อยที่สุดก็คือเกียร์ว่าง
อย่างมากที่สุดก็คือเฉยเมย
แล้วก็ตั้งใจ ที่จะไม่พิจารณาม้าตัวนี้เลย
อภิปรายมาถึงตรงนี้ต้องขอโทษสสวิโรจน์ครับ
สสวิโรจน์บอกว่าแทงม้าตัวเดียว

ไม่เห็นด้วยกับคุณธนาธรที่บอกว่าแทงม้าตัวเดียว
เอกสารมาจนถึงตอนนี้นี่คือล็อกผลม้าครับ
ตั้งใจที่จะเทวัคซีนคุณภาพทิ้งลงกลางอ่าวไทยเต็มๆ
ไฟเซอร์ต้องมาตามว่าคุณจะเอาไหม

พฤศจิกายนหาลือกับไฟเซอร์ครั้งที่สอง
ซึ่งบริษัทขอให้ไทยเร่งพิจารณา
ตัดสินใจของวัคซีนโดยเร็วภายในปีหกสาม
เนื่องจากมีความต้องการสูงทั่วโลก
ไฟเซอร์นี่แทบจะใส่วัคซีนไฟเซอร์มา ท่านพิธาครับ
ใส่พาน ให้ รัฐบาลไทยเลยด้วยซ้ำไปท่านท่าน พิธาครับ

เชิญครับเชิญครับ ดีครับจะ ได้แวะกินน้ำ หน่อยขออนุญาตนิดหนึ่ง มีท่านสสประท้วงครับเชิญ

กับผมสุประชัยใจสมุทรภูมิใจไทยครับ

ผู้อภิปรายกำลังแสดงเอกสาร
ท่านอภิปรายโดยมีเอกสารประกอบ
แต่อยากจะขอว่าเอกสารนี้ให้สมาชิกที่อยู่ในห้องนี้ได้เห็นด้วย

เราไม่ทราบว่าเอกสารที่ท่านแสดงคืออะไร
เพื่อเป็นประโยชน์ในการที่พวกเราจะได้รับรู้

ไม่ใช่ว่าท่านเอาอะไรมาแปะไว้ก็ไม่รู้
แล้วท่านก็พูดว่าเอกสารนู่นอย่างนี้อย่างนี้

แต่อยากจะได้ฟังได้เห็นแล้วจะเป็นประโยชน์ด้วยนะครับท่าน

ขอบคุณครับ ก็
ท่านพิธายังไม่ได้ผิดข้อบังคับอะไรนะครับ

แต่ผมกำลังจะเรียนท่านประธานว่าเพื่อประโยชน์ให้ พวกเราทุกคนได้เห็น ก็

เอาละครับเราลองฟังกันไปก่อน

สุประชัยผมผมผมได้สังเกตเห็นว่ากล้องจับไปที่ภาพนั้นอยู่นะครับ

ปรายต่อครับลองดูว่ามันจะขึ้นจอใหญ่ไหม
ถ้าไม่ขึ้นกล้องจับด้วยนะครับ

ก็อย่างที่ผมได้ อธิบายให้ท่านประธานฟังตั้งแต่ตอนแรก
ระหว่างการรักษาความสมดุล ระหว่างความลับระหว่างประเทศ
ระหว่าง มิตรระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
กับการทำหน้าที่ในการตรวจสอบรัฐบาล ผมไม่แน่ใจว่าจะเอาแบบไม่ถมดำ
หรือเปล่าครับ หรือจะเอาแบบถมดำ ผมยังคิดว่าผมมีความรับผิดชอบพอใน
ฐานะสสและในฐานะหัวหน้าพรรคที่จะต้องรักษาความลับระหว่าง

ต่อมาครับ เอกสารการสื่อสารกันระหว่างรัฐบาลไทย

เป็นห่วงคนไทยมากกว่ารัฐบาลไทยเสียอีก
ที่ผมพูดอย่างนี้เพราะอะไรครับท่านประธาน ผมขออ่านเป็นภาษาต่างประเทศให้ฟังก่อนแล้วผมจะไป
แปลว่า อย่างที่ท่านคงจะ เข้าใจอย่างไร้ข้อกางขา
ว่าการที่เราช้าไปหนึ่งวัน
จะทำให้ ประชาชนเสียชีวิตมากแค่ไหน
และให้เศรษฐกิจพังพินาศขนาดไหน

ผมนึกว่านี่คือความคิดของรัฐบาลไทย
กำลังจะถอนตัวไม่ต้องอภิปรายไม่ไว้วางใจแล้ว

ปรากฏพอไปดูอีกทีมันเป็นของโคแวคส่งมาให้คนไทย
ไม่ใช่ของรัฐบาลไทยส่งไปให้โคแว็กซ์
คุยกันอยู่ดีครับกันยาตุลาพฤศจิกา
อยู่ดีก็หายไลน์ไม่ตอบ

คุยกันครั้งสุดท้าย ห้า พฤศจิกายน
บอกว่าจะประชุมออนไลน์กับโคแว็กซ์
พฤศจิกายนประชุมไปวันที่สิบแปดพฤศจิกายน
เพราะว่ามันใกล้จะหมดเวลาแล้วช่วยตอบหน่อย

มาอีกทีนึงเขาต้องส่งอีเมลมาตามอีกรอบนึง
วันที่เก้าธันวาคม
บอกว่าตกลงไทยจะเข้าไม่เข้าโคแว็กซ์

ไม่รู้ว่าเป็นความตั้งใจที่อยู่ดีๆคุยกันอยู่ดี
แล้วมันผิดปกติวิสัยไหมว่าอยู่ดีก็หายไปเลย
เทโคแว็กซ์ทิ้งกลางอ่าวไทยอีกรอบหนึ่ง

หรือว่าไม่มีมารยาทในการทำงาน
คือคุยกันแล้วไม่มีคำตอบ
ในขณะที่นายกรัฐมนตรีประเทศอื่น
เขาไล่ โทรต้องเรียกว่าโทรจิกทำงานเชิงลุก

ขณะที่กำลังจะมีคนเสียชีวิตมากมายมหาศาลอย่างนี้
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นกับโคแว็กซ์อันนี้
จะกลายเป็นผลที่กลับมาหลอกหลอนคนไทย
แล้วก็กลับมาหลอกหลอนตัวรัฐบาลด้วยตัวของเอง
ใน ครั้งที่สองของการทูตวัคซีน

ช่วงที่สองของ การทูตวัคซีนคือเดือนเมษายนครับ
เบื้องหน้า ในเดือนเมษายนนะครับ
ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนกล้องจับหน่อยครับ
เมษายนกับ ยี่สิบหก เมษายนครับ
ต่อหน้านะครับบอกว่า

สองวันต่อจากที่บอกว่ามั่นใจ

ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในการผลิตของอาเซียน

ไปขอบริจาคเขาเดือนเมษายน

หาลือกับ Charge d'Affaires ของประเทศหนึ่ง

ขอรับเพิ่มอีกเป็นสิบล้านโดส

ต่อหน้ามาพับรับหลังตะโก

ใช้คำว่าหน้าอย่างใจอย่างหรือ
หนวดเต่าเขาตะกะเขากระต่าย
คือเต่านี่ไม่มีหนวดกระต่ายนี่ไม่มีเขา

พูดกับพี่น้องประชาชน
บอกว่ามั่นใจพร้อมทุกอย่างเป็นไปอย่างด้วยดี
เบื้องหลังจากนั้นสองวันไปขอรับบริจาคสิบล้านโดส

ประเทศนั้นตอบกลับมาครับบอกว่า

กระบวนการในการผลิตของประเทศคุณหน่อยได้ไหม
เราก็ตีเนียนครับ ไม่มีอะไรจะส่งให้เขา
สุดท้ายเขาบอกกลับมาจบแบบนี้ครับ
ซูมหน่อยครับ

ไปขอรับบริจาคเขาปรากฏว่า
เสียหายไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้
ต่อมามีอีกครับไปขออีกสถานทูตหนึ่ง

นี่คือความเสียหายของทั้งรัฐบาลเอง
นี่คือความเสียหายของพี่น้องประชาชนที่คิดว่าจริงๆแล้ว

ครับ กลับเรียนท่านประธานครับ เชิญ
ชัยประท้วงหรือจะ ท่านจะให้ประท้วงหรือจะให้ ปรึกษา ไม่
คือเมื่อกี้ท่านยืนและยกยกมือขึ้นท่วมหัวพ้นศีรษะ

ผมกำลังจะ กราบเรียนต่อท่าน ประธานว่า แต่แต่ท่านบอกว่าท่านไม่ได้ประท้วง ก็เลย

ท่านประธานไม่ได้ควบคุมการประชุมให้เป็นไปตามข้อบังคับโดยเคร่งครัด
ผมอยากจะเรียนว่าผู้อภิปราย ท่านเอาเอกสารที่ตัดแปะ
มาแล้วอ้างว่าเป็นหนังสือจากที่โน่นที่นี่
เพราะฉะนั้นท่านประธานต้องทำหน้าที่ควบคุมการประชุม
โดยท่านต้องดูด้วยว่าเอกสารที่เอามาแสดงเนี่ย
เป็นเอกสารที่ท่านประธานจะรับไว้พิจารณาหรือผู้อภิปราย
หลังจากที่เอาเอกสารตัดแปะมาวางไว้แล้ว
เขาก็พากลับบ้านโดยท่านจะไม่ขอดูหรือขออะไรไว้
เพราะนี่คือเอกสารที่เกิดขึ้นระหว่างประเทศ
มีชื่อของผู้ผลิตวัคซีนต่างประเทศหรือหน่วยงานต่างประเทศ
ซึ่งแน่นอนท่านพยายามสร้างความสมดุลผมเข้าใจ
แต่ผมเกรงว่าในที่สุดแล้วเนี่ย
สภาเคยมีกรณีมีใครชูกระดาษหนึ่ง
แผ่นอ้างเรื่องนี้สัญชาตินู้นสัญชาตินี้ปลอม

เพราะฉะนั้นกรณีนี้ผมไม่อยากให้ซ้ำรอย
ต้องการให้ท่านประธานได้ควบคุมอย่างชัดว่า
เอกสารที่ตัดแปะนี่คืออะไรจะส่งให้สภาด้วยไหม
เพื่อให้ทุกคนได้ตรวจสอบหรือจะปล่อยไปอย่างนี้แล้วพากลับบ้าน
ท่านต้องชี้ให้ชัดเพราะนี่คือเรื่องสำคัญ
และมีความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวข้อง
อ้างว่าเป็นเอกสารที่ได้มาจากตรงนู้นตรงนี้
ซึ่งตรงนั้นเนี่ยเป็นประเด็นที่อีกเรื่องหนึ่ง
เชื่อถือหรือไม่ไม่เชื่อถือก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ขอให้ท่านวินิจฉัยเรื่องนี้ด้วยครับ
ผมผมวินิจฉัยก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งประท้วงต่อต่อเลยเดี๋ยว ครับได้ครับ
ไม่ได้วินิจฉัย ก็คำประท้วงของท่านสุประชัยก็มีเหตุผลนะครับ
แต่ว่ามันก็เป็นเอกสิทธิ์ของท่านสอสอ
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้นประธานไม่อาจที่จะไป
ตรวจสอบเอกสารอะไรก่อนได้ แต่เพื่อที่จะให้สภา

ก็ขอขอขอทั้งหมดนั่นแหละครับ
แล้วก็ทางกล้องฝ่ายเทคนิคก็ซูมด้วยนะ
ครับขอบพระคุณครับท่านประธาน ประเด็นที่สามครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการทูตวัคซีน ซึ่งถ้าท่านคิดว่าเมื่อสอง
ประเด็นแรกที่ผมได้เล่าไปมันน่าอับอายขายหน้ามากขนาดไหน
สำหรับที่ยืนของประเทศไทยเรื่องที่สามคือเรื่องความ
ไร้เอกภาพของรัฐบาลไทยภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
การทูตวัคซีนมีสองกระทรวงครับการทูตก็คือกระทรวงต่างประเทศ
วัคซีนก็คือกระทรวงสาธารณสุข เบื้องหน้า คิดว่าทุกท่านเพื่อนสมาชิก
คงทราบอยู่แล้วครับ เบื้องหน้านายกอย่าศึกสทบัวแก้ว
ปมซื้อวัคซีนย้ำทุกฝ่ายต้องทำงานประสาน
อันนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกสี่ ครับ ผมคงไม่ต้อง อธิบายมาก
แล้วก็ไม่ต้องซูมด้วยเพราะอันนี้มันมาจากข่าว
เนื้อข่าวก็คือมีการ แลกเปลี่ยนกัน ระหว่างรองนายกสองคน
คนหนึ่งไม่พอใจกับอีกคนนึงที่ให้ข่าวก่อนทำไมไม่มาบอก
แล้วทำไมไม่สามารถที่จะพูดคุยกันทำงานในเอกภาพ
อันนี้นี่ผมไม่ไว้วางใจครับประชาชนก็คงไม่ไว้วางใจ
ในเมื่อเราต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจการทูตวัคซีนสำคัญ
มันต้องการทำงานกันอย่างเป็นเอกภาพถ้ามันมาไลฟ์เอกภาพตอนที่คนเสียชีวิต
วันละสองร้อยกว่าคนนี่เหมือนเครื่องบินตกกลางประเทศทุกวันเนี่ย
โหนายกรัฐมนตรีคุณต้องมีภาวะผู้นำในการที่จะทำให้มือซ้ายกับมือขวาของคุณสามารถที่จะทำงานด้วยกัน
เห็นข่าวนี้ก็คงไม่ค่อยสบายใจแล้วก็คงไม่ไว้วางใจเท่าไหร่ เบื้องหลัง
เบื้องหลังมันมากกว่านั้นครับท่านประธาน เบื้องหลังเป็นอย่างนี้ก็คือว่า
ขนาดที่ว่าคนที่อยู่ในคอลโมคนที่เป็นรัฐบาลที่อยู่ในชุดเดียวกัน
บูรณาการกันที่ธรรมเนียบรัฐบาลไม่ได้ต้องไปบูรณาการกันที่ทำเนียบขาว
บูรณาการที่ถนนพิศนุโลกไม่ได้ต้องไปบูรณาการที่กันที่
เพื่อที่จะให้สามารถเจรจาได้ทั้งสองกระทรวง ไปขอละเว้นเขา
อเมริกาผมเขียนไปแล้วเขาก็บอกก็งงว่าแล้วทำไมไม่คุยกันให้รู้เรื่องตั้งแต่ต้นทาง
จะมาเคลียร์กันที่ปลายทางอย่างนี้เพื่อที่จะให้เปิดให้มีการเจรจาสอง
อันนี้ทำไมเขาดูแลกันเป็นร้อยร้อยประเทศ
ไม่มีที่จะต้องบอกว่ามาขอยกเว้นขอละเว้นนโยบายเพื่อที่จะให้ประเทศไทยได้เอกสิทธิ์ในการที่จะเจรจาสาธารณสุขกับกับกระทรวงต่างประเทศ
ก็คุยกันตั้งแต่ธรรมเนียบรัฐบาล แล้วมาบอกว่าจะเอาอะไรเมื่อไหร่
จะซื้อเมื่อไหร่จะขอบริจาคยังไงก็ว่ามา แล้วแล้วการทำแบบนี้ด้วยนะครับ
ไม่มีทรจากกระทรวง ไม่มีทรจากกระทรวงก็คือไม่มีโทรเลขจากกระทรวง
ทำแบบ ไม่เป็นทางการแอบทำ เพื่อที่จะให้เกิดการทำงานได้
ผู้นำแบบไหนครับในภาวะที่มันเป็นวิกฤตแบบนี้ที่ประชาชนเป็นห่วงมากที่สุด
ต้องการมือขวาอยู่นี่มือซ้ายอยู่นี่ให้ทำงานร่วมกันเป็นทีมให้ได้
เพื่อที่จะได้เอาวัคซีนที่ดีที่สุดมาให้กับพี่น้องประชาชนที่เขาเสียชีวิต
ให้คนที่พยาบาลแพทย์พยาบาลที่เขาทำงานด่านหน้าแล้วเขาไม่มีวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ใช้
แล้วเขาต้องไปจัดการอย่างนั้นอย่างที่ผมได้พูดไปตั้งแต่ตอนแรก

และนี่ก็คือสาเหตุที่เมื่อสสวิโรจน์ได้ฟัง เมื่อสสวายโยได้ฟัง
เมื่อสสพรรคร่วมฝ่ายค้านคนอื่นได้ฟัง ประติดประต่อทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังเข้าใจเลยว่าทำไมประเทศไทยถึงได้กลับมาอยู่แบบนี้
ม้าตัวอื่นเทเขาทิ้งไงครับ ไม่อยู่ในสายตา
นั่นก็คือสาเหตุว่าพอม้าเต็งไม่มาตามนัดม้ามืดเลยกลายเป็นม้าหลัก
พอพูดถึงเรื่องซีโนแวคไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่อธิบายผมไม่เสียเวลาอภิปรายซ้ำครับ
เรื่องราคาเรื่องประสิทธิภาพสู้เดลต้าได้หรือเปล่าอะไรทั้งหลาย
ซ้ำครับวนเวียนซ้ำซากผมไม่เสียเวลาอภิปรายหรอก
แต่จริงๆมีอีกอันหนึ่งที่น่าเสียดายที่ไม่ได้เอามาอภิปรายด้วย
กับการที่จะให้สินค้าไปสู่ตลาดได้เร็วที่สุด
คุณไปดูที่ที่ชิลีมันได้ผลอย่างงู้นอย่างนี้นะตอนที่มันยังเป็นอัลฟาอยู่
ไม่อยากจะเอาวิดีโอของคนนอกมาเปิดกลัวท่านประธานจะไม่อนุญาต
แต่สิ่งสุดท้ายที่ผมคิดว่าผมต้องพูด
เมื่อวานผมเช็คสิบสี่ล้านต่อสิบสามล้านหรืออะไรประมาณนี้

แต่วัคซีนหลักที่จะมาฉีดให้พวกเราทุกคนตรงนี้รวมถึงพวกผมด้วยเนี่ย

เพราะวัคซีนคืออาวุธที่สำคัญในการที่เราจะสยบวัคซีน
ที่เราจะสยบวิกฤตโควิดครั้งนี้ได้มันสำคัญมากเลยวัคซีนเนี่ย
คุณต้องดูว่ามันน่าเชื่อถือหรือเปล่า
เมื่อเช้ามีสส พรรคร่วมฝ่ายค้าน
ต้องขออภัยที่เอ่ยนามสสจิราพร
พูดไปแล้วว่า ซีโนแวคมีประวัติในการติดสินบน

ว่ามีรองอย.ของจีน
ติดคุกไปเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา

ในการที่ให้ออยของจีนอนุมัติกระบวนการ

ขออนุญาตเตือนนิดหนึ่งครับว่า
เอ่ยถึงบุคคลภายนอกหรือองค์กรภายนอก

แต่ก็อย่างที่บอกว่าบางทีมันก็ต้องมีความกล้าหาญ
ในการที่จะออกมาพูดเพื่อที่จะปกป้อง พี่น้องประชาชน
แล้วผมก็เห็นว่าสสจิรพรได้พูดไปเมื่อเช้า
เพราะสิ่งที่ผมจะพูดก็ไม่ได้ต่างอะไรมากมาย
เพียงแต่ว่าจะลึกลงไปสักสองสามชั้นก็แค่นั้น
แล้วพอเสร็จปุ๊บอะไรที่มันไม่จำเป็น
ชื่อรูปภาพ หรือ คำตัดสินของศาลต่างๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
อันนั้นคือความตั้งใจของผมครับท่านประธาน
ต้องขอให้ท่านประธานพิจารณาครับ
คือท่านอภิปรายท่านนายก
ถูกครับ ว่าท่าน มีวิธีคิดยัง ไง ที่ใช้ซีโนแวค แต่
ในการที่จะใช้วัคซีนแบบนี้
ที่มาอนุญาตในการที่การที่จะสยบวิกฤตโควิดครับ
ท่านได้เอ่ยถึงเมื่อกี้นี่มันไปไกล
ผมว่าถ้าไม่จำเป็นจะได้ไปไกลขนาดนั้นเลยนะครับ
แต่มันเป็นโอเคครับท่านประธาน
ผมขอขออนุญาตด้วยความเคารพท่านประธานนะครับ
ผมก็ คือถ้ามันเป็นคดีความติดสินบน
เรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนไม่เกี่ยวจริงครับ

แต่อันนี้มันติดสินบนในเรื่องการอนุมัติวัคซีนโดยตรง

ถ้าเกิดมันมีปัญหาแบบนี้มีประวัติแบบนี้มีวัฒนธรรมแบบนี้
มีปัญหาจริยธรรมอย่างนี้แล้วมันไม่มีผลกระทบ
กับอีก สิบสี่ สิบห้า ล้านโดสที่มันฉีดอยู่ในประเทศไทย
แล้วคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีรู้หรือเปล่า
แล้วเอาปัจจัยแบบนี้มาคิดอยู่หรือเปล่า
เอางี้ครับท่านประธานถ้าถ้าถ้าท่านประธานไม่สบายใจ
ผมขอพูดอีกเรื่องนี้อีกแค่ สามสี่ ประโยค
เน้นหนักแล้วก็คือจบแล้วจบเลยครับ
ไม่มีพูดถึงชื่อคนไม่มีพูดถึงบุคคล ภายนอก คือ
ไม่มีพูดถึงการลงโทษใดทั้งสิ้น การ
การที่นำเรื่อง เอ่อที่บุคคลภายนอกเข้ามาพูด
โดยไม่มีข้อมูลหลักฐานที่ชัดเจนเนี่ยนะครับ
ท่านประธานครับประท้วงครับ มันจะเป็นการใส่ร้ายนะครับ
มันจะเป็นการใส่ร้าย ฉะนั้นขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
ขอให้ท่านพิธาได้คำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ ขอขออนุญาต

ท่านจุลพันธ์ ใครจะใครจะประท้วงก่อน ผม

ขออนุญาตประท้วงท่านประธานตามข้อบังคับข้อที่เก้า
วรรคหนึ่ง อนุหนึ่งครับนะครับ

ตนเป็นกลางในการปฏิบัติหน้าที่
การอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยนะครับ เป็นความรับผิดชอบของผู้อภิปรายอยู่แล้วนะครับ
ข้อบังคับข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับเป็นสิทธิอภิปรายนะครับ
ซึ่งไม่ใช่คือคือไม่ใช่ประเด็นที่ท่านจะต้องมาขวางนะครับไม่ให้พูด
ท่านอ้างว่า ท่านพิธาเนี่ยยังไม่มีพยานหลักฐานแต่ท่านยังไม่ได้ฟังเลย
นะครับและเชื่อว่าประชาชนอยากจะฟังนะครับส่วนความรับผิดชอบเป็นความรับผิดชอบของผู้อภิปรายดังนั้น
อยากให้ท่านรักษาความเป็นกลางและให้โอกาสท่านผู้อภิปรายได้อภิปรายอย่างเต็มที่เต็มกำลังครับ
หกสิบเก้า ท่าน ก็ ได้เอ่ยถึงไปแล้วไงยังไม่เคยการเอ่ยเอ่ย ชื่อบุคคลไม่จำเป็นครับท่าน ประธานครับ ประท้วงท่านประธานครับ
วินิจฉัยก็ขอให้จบนะครับดูกันไปเรื่อยนะครับ
ว่าผมเป็นกลางไม่เป็นกลางนะครับอย่าเพิ่งตั้งข้อสังเกต
ผู้อภิปรายอภิปรายก่อนด้วยนะครับขออนุญาตครับ
คือ อภิปรายมาแล้วได้เอ่ยแล้วนะครับ ท่านประธานครับ
ฉะนั้นผมจึงได้เตือนท่านพิธาเอาไว้เพื่อเป็นเพื่อให้ระมัดระวังไงครับ
เพราะว่าถ้าผมปล่อยให้ท่านพิธาเอ่ยถึงชื่อบุคคลภายนอกหรือองค์กรองค์กรภายนอก นะครับ
ประธานก็ผิดข้อบังคับเสียเองฉะนั้นก็ขอให้พวกเราได้ยึดข้อบังคับนะครับ
ประท้วง ผมผมประท้วงท่านประธานครับ เชิญท่านพิธา
เชิญท่านจุลพันธ์ครับ จุลพันธ์อมรวิวัฒน์เพื่อไทยเชียงใหม่ครับ
ประท้วงท่านประธานตามข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับการวินิจฉัยของท่านประธานวรรคสามครับ
ซึ่งเป็นเหตุให้บุคคลอื่นที่ไม่ใช่รัฐมนตรีหรือสมาชิกได้รับความเสียหาย
สมาชิกผู้นั้นต้องรับผิดชอบแห่งผลแห่งการกระทำนั้น
เรามีการเว้นวรรคข้อบังคับในข้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดครับหมายความว่าเพื่อนสมาชิกเนี่ยสามารถอภิปรายได้
แต่ต้องรับผิดชอบกับข้อมูลครับสิ่งที่ท่านสมาชิกท่านพิธาเนี่ยได้อภิปรายเนี่ยจ
เราทุกคนรู้อยู่แล้วตามหน้าข่าวว่ามีการฟ้องร้องกับบริษัทดังกล่าว
มันเป็นข้อเท็จจริงครับมันไม่ใช่ ข้อมูลซึ่งไม่เป็นที่เปิดเผยใด
เพราะฉะนั้นท่านพิธามีสิทธิ์ในการที่จะนำข้อมูลนั้นมาอภิปรายได้ครับท่านประธานครับ
แต่ต้องเรียนด้วยความเคารพท่านประธานควบคุมถูกแล้วครับ
แต่ว่าท่านพิธาก็ต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่ท่านได้นำเสนอครับ

ผมวินิจฉัยนะครับว่า ตรงนั้นเป็นเป็นสิทธิ์ของท่านสส ที่จะนำเอกสารเข้ามา
โดยที่ประธานไม่มีอำนาจที่จะต้องไปตรวจสอบ
แต่การเอ่ยถึงชื่อบุคคลภายนอกนะครับ
โดยไม่จำเป็นเป็นสิ่งที่ประธานต้องคอยเตือนและคอยแนะนำว่า
ไม่จำเป็นไม่ให้ไม่อนุญาต
ถ้าประธานอนุญาตให้ท่านเอ่ยให้ท่านพูดถึงชื่อบุคคลภายนอกโดยไม่จำเป็น

เราก็ต้องยึดถือข้อบังคับต้องดูข้อบังคับหลายหลายข้อ
ข้อบังคับ ผมมีผมมีวิธีที่จะทำให้ไม่ผิดข้อบังคับครับท่านประธาน

ผมได้ ได้เตือนท่านพิธาพึงพึงสังวรแค่นั้นเองนะครับ
ไม่ได้ห้ามอะไรเด็ดขาด
นะครับเชิญท่านพิธา อภิปรายต่อครับพูดอะไร

หลักฐานที่จะใช้ครับมีอยู่สี่ชุด ที่สสจิราพรได้ใช้ไปแล้ว
แต่ผมมีมากกว่านั้นก็คือว่าผมสามารถไปเอาข้อมูลจาก
เพราะว่ามีการฟ้องร้องกันอีกในตลาดหุ้นของอเมริกา
นี่คือเอกสารของตลาดหุ้นอเมริกาว่ามีการให้การยังไงบ้าง
ผมไม่พูดไปมากกว่านี้ครับท่านประธาน ประเด็นก็คือว่า นอกจากที่
สสจิราพรได้อภิปรายไปเรียบร้อยแล้วว่า
มีการ จ่าย สินบน สองพันสอง ถึง สองพันสิบเอ็ด ในวัคซีนต่างๆ
ถ้ารองอยของจีนอยากได้บ้านก็ได้บ้าน อยากได้รถก็ได้รถ
อยากได้บ้านนอกกรุงปักกิ่งก็ได้บ้านนอกกรุงปักกิ่ง
อันนี้คือเติมเสริมขึ้นมาให้ลึกลงมาอีก
แต่สิ่งอีกสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ยังไม่ได้มีการพูดถึง
โดสได้เงินทอน สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด เหรียญ
ซึ่งอย่างที่บอกมันไม่ได้ตั้งใจที่จะเอามา
ผมอภิปรายไว้วางใจนายกรัฐมนตรีว่า
การที่จะเลือกให้วัคซีนนั้นมาเป็นวัคซีนหลัก
ท่านได้มองรอบด้านแล้วหรือยังแค่นั้นเอง
ตอนนี้เนี่ย อาวุธสำคัญ ในการที่จะสยบ วิกฤตโควิด

ท่านจะมีแผนอีกกี่แผนมันก็คือแผนครับ
แต่มันผ่านมาแล้ว หกเจ็ด เดือนในช่วงที่เราต้องการมากที่สุด

มันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเราแทงม้าตัวเดียว

เพราะเราไม่ได้ไปมองม้าตัวอื่น

เทวัคซีนคุณภาพที่เขามาเจาะรออยู่ที่หน้าอ่าวไทยทิ้ง

เหลืออยู่ไม่กี่จะเหลืออยู่ไม่กี่อัน
ม้ามืดเลยกลายเป็นม้าหลักอย่างที่เห็นอยู่ทุกวันนี้

ข่าวร้ายก็คือไม่ว่าจะเป็นกระบวนการ ยุทธวิธีต่างๆ

ไม่ว่าการที่จะใช้ของที่ไม่ได้เป็นของที่มีคุณภาพที่ดีที่สุด
ไม่ว่าจะเป็นการกระบวนการที่ เหมือนกับว่าแทงม้าตัวเดียว

กับอาวุธที่สำคัญและสำคัญมากขึ้นไปอีก

ไม่อภิปรายวนเวียนซ้ำซาก

ไม่อภิปรายซ้ำซากกับที่ เพื่อนสมาชิกอีกท่าน

ผมไม่ได้อภิปรายถึงความมงุมมงาหราของกระบวนการอย่างที่ไทม์ไลน์อย่างที่สสชลน่านได้เคยพูดไว้
ก็ขออภัยที่เอ่ยนาม ล้มล้มมั่งกลับมามั่งประหลัดออกมาแถลงอีกแบบนึง
แล้ว เภสัชก็บอกอีกอย่างหนึ่งอย.ก็กลับมาบอกอีกแบบหนึ่ง
นายกบอกต้องผ่านฮูแล้วก็กลับไม่ผ่านฮูพูดไปแล้วเสียเวลาไม่พูดไม่พูดซ้ำ
เครื่องบงเครื่องบินกันซ้ำไม่พูด
ประเด็นที่ต้องพูดก่อนไม่ใช่แค่เรื่องมงุมมงาหลาเล็กๆน้อยๆครับพูดเรื่องของมหภาค
ถ้าท่านไปตามข่าวเจ็ดพฤษภาคมเราพูดอยู่ เราพูดอยู่แล้วเราทำด้วย
ตรงจากเจ็ดสิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้ได้เฮ้ยมันใช้ได้นี่ว่ะ
ตอนที่คนอื่นก็บอกรัฐบาลบอกว่าไม่นะมันมีเรื่องประสิทธิภาพ
แม่นยำมันอาจจะใช้ไม่ได้คนยังต่อต้านอยู่
มันต้องเป็นของที่มีคุณภาพมันต้องเป็นของที่มีประสิทธิภาพ
ซึ่งผมเห็นด้วยเพราะว่าอะไรที่มันมีข้อดีมันก็มีข้อเสีย
และสิ่งที่ผมไปเห็นก็คือรัฐบาลสบค เคยเห็นถึงเรื่องเกี่ยวกับคุณภาพ
เมื่อปีที่แล้ว ยี่ห้อผมไม่ต้องพูด คาดดำไว้ให้แล้ว
แต่ผมชื่นชมท่านรัฐมนตรีครับชื่นชมรัฐบาลที่เข้าใจ ว่า
อาวุธที่สำคัญในการที่จะหยุดโควิดแบบนี้ได้เนี่ย
คุณต้องเอาของคุณภาพและคุณต้องเน้นประสิทธิภาพ
ยี่ห้อก่อนนู้นนะครับ มีการบี้ ตั้งกรรมการสอบกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์และอย.
อนุมัติเอกชนนำเข้าตรวจโควิดไม่ได้มาตรฐาน ทำถูกต้องครับ
แปลผลผิดนิดเดียวนี่ไม่ไปถึงหมอ แพร่เชื้อแบบทวีคูณ
ต้องประสิทธิภาพแล้วก็คุณภาพเท่านั้นท่านทำถูกต้อง
ที่ท่านต้องตั้งคณะกรรมการบี้ มีอยู่สามเหตุผลเท่าที่ผมอ่านข่าว
ข้อแรกคือมีการซูมครับ มีการท้วงติงจากต่างประเทศครับว่า
ในประเทศสเปนและสหภาพยุโรป
จนผู้นำเข้าขอถอนอย.ออกไปเอง
อันที่สองท่านบอกว่ามีความไม่ชอบมาพากลของอุปกรณ์ดังกล่าว
ผ่านการพิจารณาเข้ามาได้อย่างไรจากสองหน่วยงานในสาธารณสุข
โดยผ่านการประเมินมาตรฐานกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์
รวมถึงสำนักคณะกรรมการอย.อนุญาตให้เข้ามาใช้ได้อย่างไร
ประเด็นที่สามคือเรื่องของผู้ถือหุ้นคนนอก
ท่านประธานเห็นไหมครับผมคาดดำไว้ให้ ไม่ไม่ไม่
ไม่เอาให้ผิดข้อบังคับไม่ให้ท่านประธานไม่สบายใจ
มีความมีความ กังวลเกี่ยวกับกรรมการแล้วก็ผู้ถือหุ้นของบริษัท
ประเด็นนี่คือเบื้องหน้าที่ประชาชนเห็น

เบื้องหลังก็คือถ้าเกิดตอนนั้นบรรทัศน์บอกว่า
คุณภาพ ประสิทธิภาพประสิทธิผลความแม่นยำสำคัญ
ท่านต้องเอาบรรทัดฐานนั้นมาใช้กับตอนที่ท่านจะซื้อจริงๆ
ตอนที่ท่านจะใช้เงินห้าร้อยเก้าสิบห้าล้านจริง
ตอนนี้ท่านจะซื้อ แปดจุดห้า ล้านโดสจริงๆ
ล้านชุดจริงมาแจกพี่น้องประชาชน
ผมก็เลยเอาบรรทัศน์ของท่านรัฐมนตรีนี่แหละ
ของรัฐบาลเนี่ยแหละมาใช้
ก็ปรากฏว่ายี่ห้อที่ซื้อ ทุกคนทราบดีอยู่แล้ว
มีการพูดถึงไปแล้ว ไม่เสียเวลาครับ
ได้รับคำเตือนจากทางอย.
ซึ่ง ผมก็ไม่เชื่อครับ ผมก็ติดต่อไปเลยครับ
ว่าความเท็จจริงข้อเท็จจริงต่างๆนั้นมันเป็นยังไง
เพราะว่าสิ่งที่ประชาชนรู้ในเบื้องหน้าก็คือ
ส่วนใหญ่แล้วใช้ได้ในยุโรป

มีธุรกิจอยู่ในสหรัฐอเมริกาครับ
ข้อที่สองบอกว่าลักลอบ
ลักลอบนี่มันก็คงไม่กี่ชุดเนาะ
แบบลักลอบไปขายนิดๆหน่อยๆฟังดูแล้วมันไม่น่าจะเป็นเยอะ

ท่านพิธาต้องคุยกับประธานนะครับ
ไม่ใช่หันไปคุยกับเพื่อนที่อยู่ข้าง
ผมก็ผมก็คุยกับท่านประธานครับแต่บางทีหันหันหน้า
เพื่อที่จะเดี๋ยวท่านประธานจะเกร็งเวลาผมมองตาท่านอย่างเดียว

ลักลอบ นิดเดียว

ที่ อย.สหรัฐอเมริกา
ส่งตรงไปถึงเลอปู้ที่ประเทศจีน
ว่า มีเนื้อหา ยังไงบ้างเกี่ยวกับการแปลผลที่ผิดพลาด

ทำให้มีคนที่จะเชื่อว่าผลที่ถูกต้องควรที่จะเป็นอะไร

ถ้ายี่ห้อจีนอันก่อนมีผลกับ

อันนี้มีการท้วงติงจากประเทศสหรัฐอเมริกา

มีการท้วงติงจากฟิลิปปินส์แล้วก็อินเดีย
ก็คืออเมริกา ฟิลิปปินส์แล้วก็อินเดีย

ก็น้ำหนักก็น่าจะใกล้เคียงกันกับยี่ห้อแรกที่ตั้งคณะกรรมการบี้ใช่ไหมครับ

สำหรับยี่ห้อนั้นบอกว่า
ผ่านออยผ่านวิทยาศาสตร์การแพทย์มาได้ยังไง

คือไปตรวจในสนามอย่างที่พวกผมพรรคก้าวไกลไปทำมาพันชุด
แล้วให้เห็นชัดว่าถ้าเกิดตัวแปรมันเปลี่ยนแปลง
อากาศมันเปลี่ยนแปลงความชื้นมันเปลี่ยนแปลง

มันมีโอกาสที่จะพลิกผันได้มันต้องตรวจสอบถึงสามระดับ

มันรอบครอบพอที่จะเอามาใช้

ปรากฏว่าข้อมูลที่ทุกคนทราบดีอยู่แล้วครับ

มีคนติดโควิด สามหมื่นสามพัน คน

แล้วตรวจปรากฏว่าคนที่ติดโควิดร้อยคนนั้น

ตรงนี้ก็มีปัญหาในเรื่องของการตรวจสอบ
ทำให้ผมคิดว่าทางรัฐบาลก็จะต้อง

ผ่านกรมวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์
มีการตรวจสอบแล้วเช่นเดียวฉันใดฉันนั้นเหมือนกัน

ของผู้ถือหุ้นของกรรมการ

บริษัทนั้นเมื่อปีที่แล้ว

เราจะเอาใครมารับผิดชอบถ้าเกิดมันมีปัญหา

มันก็ต้องเอาคนที่น่าเชื่อถือได้ถูกไม่ถูก

เพิ่งเข้ามาจดทะเบียน

สี่วันก่อนการยื่นประมูลครับ
คนเก่าลาออกสี่วันก่อนยื่นประมูล

เป็นบริษัทรัสเซียสองบริษัท

ประเทศที่มีชื่อเสียงในเรื่องการ
ฟอกภาษีในเรื่องของการฟอกเงิน

ไม่เอามาให้ให้ท่านประธาน รำคาญใจ

อย่างที่บอกไม่ได้มาอภิปรายเอกชน

ท่าน นายก รัฐมนตรี รัฐบาล ว่าถ้าบรรทัดฐานท่านสำหรับบริษัทอื่น เป็นแบบนี้
แล้วอันที่ท่านซื้อสามบรรทัดฐานเดียวกัน น่าเชื่อถือหรือเปล่า
น่าไว้วางใจหรือเปล่า ประชาชนไว้วางใจได้หรือเปล่า
ผมคนหนึ่งนะครับ อยากให้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนเหมือนเหมือนกัน
ด้วยบรรทัศน์เดียวกันเพราะมันไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่
ก็คือบริษัทนี้มีประวัติในการติดสินบนอีกเช่นเดียวกัน
ว่าของของประเทศของบริษัทนั้น น่าใช้มากกว่า เกิดขึ้นในประเทศจีนของเขาเอง
ผมไม่ได้ไร้เรียงสาครับผมรู้ว่าอุตสาหกรรมเภสัชแบบนี้เนี่ย
มันมีการกีดกันกันทางการค้าเกิดขึ้นได้ประเทศหนึ่งก็แกล้งอีกประเทศหนึ่ง
ประเทศหนึ่งก็แกล้งอีกประเทศหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา เป็นไปได้
แต่อันนี้ไม่ใช่ เกิดขึ้นในประเทศของตัวเอง
มีการโดนปรับจริงโดยหน่วยงานของประเทศของตัวเอง
จบแค่นี้ครับไม่ไม่พูดถึงคนนอกมากกว่านี้แล้วครับ
คำถามมันก็คืออยู่ว่าสรุปแล้วเราไว้ใจได้ไหมครับ
เพื่อนร่วมชาติ ประชาชนคนไทยสามารถไว้ใจนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่ครับ

ในการที่จะประกอบการตัดสินใจว่า
ที่ต้องใช้ของที่มันดีที่สุดที่มันดีคุณภาพที่สุด

เศรษฐกิจไม่ต้องแย่ไปกว่านี้เราไว้ใจได้เหรอฮะ
ผมคนหนึ่งเนี่ยเราไม่ไว้วางใจท่านนายกรัฐมนตรี